เอ้าส่วนใครที่กำลังจะหาของกินในช่วงนี้เพราะอะไร

เพราะฉะนั้นนะครับคุณเปิดมาดูเราในช่วงนี้ถูกต้องที่สุดแล้วตลอดกินรออยู่
วันนี้นะจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัด
ชนบุรี

ออใช่ เอ้าคุณผู้ชมฮะแล้วที่ชลบุรีมีอะไรอาหารทะเลเยอะ เออ
แต่ที่จะเน้นวันนี้คือเราจะพาคุณผู้ชมไปกินกุ้ง กุ้ง
แล้วยังมีอีกหลากหลายเมนูกับร้านร้านนี้
ซึ่งเป็นร้านอะไรนั้นติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกินตลอดกิน
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ลอดกินวันนี้นะครับเดินทางมาที่จังหวัดชนบุรี
เมืองแห่งทะเลภาคตะวันออก
พอมาถึงเมืองทะเลแบบนี้
หลายคนก็คงจะนึกถึงอาหารทะเลอย่างซีฟู้ดใช่ไหม
อืมซีฟู้ดมันมีเยอะแยะมากมายนะ
จะกินอะไรดีผมว่าวันนี้เราเฉพาะเจาะจงไปเลย
เฮ้ยกินกุ้งนี่แหละ
เออกินกุ้งกันเน้นไปเลย

ดังมากด้วยกับเรื่องของกุ้ง
เพราะฉะนั้นอย่าพลาดติดตามให้ได้ในตลอดกินวันนี้จ้า

มาพร้อมกับรถคู่ใจของผม
คุณผู้ชมครับรถอีซูซูของผมเนี่ยนะ

หรือระบบปิดไฟหน้าอัตโนมัติ

จะปิดอัตโนมัติเหมาะมากกับคนขี้ลืมอย่างผมนี่แหละครับ

รับรองว่าเผลอแบตเตอรี่หมดแน่นอน

กับจุดหมายปลายทางความอร่อยของเราในวันนี้
กับร้านกอกุ้งบางแสน

เดี๋ยวนี่โอ้ยกำลังขนกุ้งขนกุ้งกันเลยเหรอโอ้โห

เดี๋ยวต้องทักทายเขาหน่อยละลงมาลงมาโอ้โห

เฮียโกนี่เราเป็นเจ้าของร้าน

ใช่ใช่พี่เพราะว่าการไปเอากุ้งเนี่ย

ไม่ตรงสเปคบางทีมันก็ต้องไปเอาเอง
ไปเอาเองไปดูเองไปเลือกกุ้งเองเลยว่างั้นเถอะ
เพื่อให้ได้ของที่สดที่สุดใช่ครับ แล้วจะขนไปไว้ตรงไหนอะ

ก่อนครับเดี๋ยวเราแล้วก็เอาขึ้นอ่างเลย
งั้นพาไปเลยพาไปเลยสงสารกุ้งมันไม่โดนน้ำเดี๋ยวมันดิ้นดิ้น ครับผม
อ๋อเอามาลงตรงนี้ก่อน

พักเพื่อให้กุ้งอะมันสะอาดขึ้นอีกหน่อยแล้วก็เอาตัวตายออก
ก็มีการคัดแยกทั้งแยกไซส์แยกขนาดมันด้วย
ผมเห็นมีหลายขนาดหลายราคาเลย

มันเริ่มตั้งแต่สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบ

คือสามร้อยห้าสิบกับสี่ร้อยแหละ แตกต่างกันที่ความใหญ่ อืม

แต่เป็นหัวไข่เหมือนกัน หัวแก้วหรือเรียกอย่างคือหัวแก้ว

เกือบหกร้อย มันจะเป็นหัวมัน อ่า

หัวมันเยิ้มๆเหลืองๆมันน้ำน้ำเหมือนที่เราทานทั่วไป แล้วตัวมันจะใหญ่ไหม ก็จะใหญ่ขึ้นกว่านี้ครับ บระโอ้โหยยังไม่ทันจะเข้าร้านเลยครับ เราก็ได้เห็นถึงความใส่ใจในการเลือกสรรวัตถุดิบของทางร้านแล้วนะ แถมที่นี่ยังมีกุ้งให้
เราเลือกทานมากมายหลายชนิดหลากขนาดไม่
ว่าจะเป็นกุ้งเล็กกุ้งใหญ่กุ้งหัวมันกุ้งหัวไข่มีหมดครบทุกกุ้งขาดก็แต่กุ้งสุธิราชนี่แหละ
เขาจัดไว้ให้เราดีกว่าครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ อาหารวางเรียงรายเพียบเลย
เฮียโกจัดมาเต็มโต๊ะอย่างที่โม้ไว้จริง

คือเรื่องของเรื่องกุ้งเผาเนี่ยหลายคนก็มีวิธีการแกะที่แตกต่างกันออกไป

แต่เฮียจะมีวิธีการแนะนำสำหรับใครที่ชอบกินหัวกุ้งโดยเฉพาะ
จะได้ปอกได้แกะหัวกุ้งออกมาได้สวยงามน่ากิน

ปกติเราจะแกะเปลือกอย่างนี้ใช่ไหมครับ ครับ

เฮ้ยง่ายมากเลยขออนุญาตนะเฮีย ครับผม

หัวหลุดมาง่ายอย่างนี้นี่เองอะ

ครับผมขอขอหน่อยแล้วกัน

เดี๋ยวจิ้มก่อนน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ข้นคลักมากเลยนะ
วังสมรักนะครับเพราะน้ำจิ้มผมรสชาติจัด
จัดเหรอครับผมต้องลองดูครับผม
อืม อืม อร่อย
แล้วทีเด็ดของร้านนี้นะก็คือกุ้งที่ แหม่มนี่ มัน
มันหัวแดงโอ้ยเอาขึ้นมาแบบนี้นะ
แล้วผมจะจิ้มเข้าไป นี่ อุ้ย
คลุกเขากับน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาขึ้นมาอย่างนี้

กุ้งเนี่ยอร่อยมากเพราะว่าอะไรรู้ไหม
มันมันแล้วมันก็หวานครับผมหวานด้วยความสดอะ

ความเผ็ดของตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดที่อร่อยลงตัวอันนี้
ผมบอกเลยว่ากุ้งเผาที่นี่พลาดไม่ได้นะคุณผู้ชมนะ

กุ้งพริกเกลือ อะ ครับผม
จัดมาเห็นบอกว่ากุ้งที่เอาไว้ผัดต่างเนี่ย
จะเป็นกุ้งอีกแบบนึงเป็นกุ้งอีกชนิดนึงเหรอฮะครับผม

เพราะฉะนั้นกุ้งนิ่มเนี่ยมันทานได้ทั้งตัวคุณผู้ชม
นี่คือทานได้เลยนะ จบเรื่องจบราวเลยนะ

กินได้ทันทีกุ้งพริกเกลือ

แต่มันมีความเผ็ดเป็นเผ็ดปลายลิ้นพริกไทยนิดเดียวเท่านั้นเอง
แต่ว่าจะได้กลิ่นหอมของตัวพริกขี้หนูมาคั่ว

แล้วผมบอกแล้วว่ากุ้งเนี่ยมันสดมาก

ต่อไปเลยอีกหนึ่งเมนูที่น่าจะใช้กุ้งนิ่มเหมือนกัน

นี่ตัวนี้

ชูชีกุ้งรสชาติเข้มข้นมาก
คือตอนแรกผมคิดว่าเป็นหอมกะทิ

คือมันจะได้กลิ่นสัมผัสอีกแบบนึงนะ

แต่ว่าก็มีความหอมหวานในตัวของมันอยู่

แล้วที่สำคัญมันมีความเผ็ดของตัวพริกแกงที่หอมมาก

เหมาะมากสั่งมาทานกับข้าวสวยร้อนนี่สุดยอดเลยครับ
ครับผม ต้องบอกเลยครับว่ากุ้งสุธิราชของเราในวันนี้

กุ้งสิทธิราชไม่มีมีแต่กุ้งธรรมดา
เมนูกุ้งของร้านนี้แต่ละจานเนี่ยเขาเด็ดจริง
และนอกจากนี้ที่ร้านยังมีอีกหลายเมนูที่ว่าเด็ด

อย่างเมนูกุ้งซอสมะขาม
กุ้งสดชำไปด้วยซอสมะขามรสหวานอมเปรี้ยวนิดกำลังดี
ตามด้วยกุ้งอบวุ้นเส้นหอมเครื่องสมุนไพร
เผ็ดพริกไทยที่ปลายลิ้นนิดอร่อยจริงเลยล่ะครับ
หรือใครอยากจะสดน้ำให้คล่องคอ
เขาก็มีต้มยำกุ้งน้ำข้นด้วยนะ
ข้นสมชื่อถึงเครื่องต้มยำ
แน่เดี๋ยวจะหาว่ามีแต่กุ้ง
เมนูหอยปูปลาที่นี่เขาก็มีเหมือนกันนะครับ
อย่างเช่นปูดองที่ดองมาจนได้ที่
มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮ้ย
สดหวานเค็มเผ็ดแซ่บครบรสอร่อยสุดไปเลยครับ
และถ้าใครอยากจะมาลิ้มรสความอร่อยแบบนี้ก็ไม่ยากนะครับ
หากเดินทางมาจากกรุงเทพเมื่อลงจากทางด่วนบุรพาวิถีแล้ว
ให้วิ่งตรงเข้าเส้นทางหลวงหมายเลขสามต่อเลย
ขับมาสักพักเมื่อถึงสี่แยกวัดบางเป้ง
ให้เลี้ยวขวาเพื่อเข้าถนน หนึ่งศูนย์เจ็ดสาม ประมาณ สอง กิโลเมตร

รสชาติอร่อยครับอาหารสด
กุ้งเผาของที่นี่ค่ะเด็ดมากเลยค่ะ
ยำที่นี่นะคะอร่อยจริงค่ะ
ตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้วต้องบอกเลยว่าอร่อยจริงเด็ดมาก
จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยที่ไหนนั้น